ใช้ ให้ไปช่วยเหลือ ผู้ต้องหาให้พ้นจากการควบคุมของเจ้าพนักงานนั้นนะ เกิดขึ้นจริง ในเบื้องในเบื้องต้นนะฮะก็มีพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดี
คุมขังเจ้าพนักงานนะครับแล้วก็อยากให้ชิงตัวบนทางด่วน
ซึ่งอาจจะสะดวกกว่าข้างล่างหลบหนีได้ง่ายกว่า
แต่ว่าแต่ว่าถ้าหากไม่สำเร็จก็ให้จับตัว ภรรยาผู้บัญชาการเรือนจำเป็นตัวประกัน
ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็มีมูลในการที่จะกล่าวโทษดำเนินคดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ถือว่าเป็นเป็นคดีใหญ่นะคะ
จริงเรื่องนี้เป็นคดีใหญ่ตั้งแต่ตอนที่พันตำรวจโทบัญญินถูกกล่าวหากรณีวางแผน
ที่จะอำพลาง การฆ่าเสียชูวงนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกว่าที่สำนวนจะเสร็จ
ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมันค่อนข้างยืดเยื้อนะคะ
แล้วก็ในส่วนของ ทางครอบครัวของเสียชูวงเราเรียกกันแบบนี้ในข่าวนะคะก็

แต่ทีนี้ที่มันซ้อนเข้าไปนอกเหนือจากกรณีเรื่องของการอำพลางเหตุแล้ว
ที่ทำให้เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ถ้าจำกันได้นะคะ
มันมีกรณีเรื่องของการโอนหุ้นซึ่งการโอนหุ้นก็อีลุงตุงนังพอสมควร
โอ้โหมัน สลับซับซ้อนมากนะคะ
คือไม่อยากจะเปรียบเทียบว่ามันเหมือนในหนังเหมือนในละครเหมือนในซีรีส
เพราะว่าพอมันเป็นของจริงแล้วมันมีคนเสียหายจริงมีคนเสียชีวิตจริง
คือมัน มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำกันได้ขนาดนี้ถ้าสุดท้ายแล้วพิสูจน์ว่าผิดจริงตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ทีนี้มาแทรกเข้ามาอีกก็คือคดีล่าสุดค่ะที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วน
ในการ ร่วมวางแผน อุ้มฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษาซึ่งดูแลสำนวนคดีของตัวเอง
ทีนี้วันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพข่าวที่เกิดขึ้นคือเป็นคดีนี้นะคะ
เป็นคดีเรื่องของการอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาค่ะที่พันตำรวจโทบัญญินเดินทางมาที่ศาลนะคะ
นักข่าวไปกันเต็มเลยแต่ว่าวันนี้ การรักษาความปลอดภัยแน่นมากมากนะคะ
ไม่ว่าจะระหว่างทางตอนที่อยู่ในศาลศาลท่านก็ให้ไม่ไม่ได้ให้เข้าไปนั่งฟัง
ไม่ได้ให้เข้าไปนั่งดูค่ะคือก็รับชมจากการถ่ายทอดออกมา
เพราะไม่ต้องการให้เกิดความ จะเรียกอะไรดี เสี่ยง ต่อเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ทางกองปราบเป็นคนให้ข่าวนะคะ วันนี้ที่เราจะพูดคุยกัน
เราจะมาเน้นที่กรณีเรื่องของเป็นไปได้จริงแค่ไหน
ถ้าพันตำรวจโทบัญญินตั้งใจจะไม่ว่าจะใช้คำว่าแหกคุกนะคะ
วางแผนระเบิดเรือนจำนะคะวางแผนให้มีคนมาชิงตัวตัวเองนะคะ
หรือว่าวางแผนที่จะจับตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำ
เพื่อที่จะต่อรองในการออกจากคุกนะคะหรือนอกเหนือจากนี้เนี่ย
มีอะไรอีกได้บ้างที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้จริงคือถ้าเราพูดเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคะ
มันก้ำกึ่งว่ามันจะเหมือนแบบเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงขนาดนี้ในชีวิตจริง
เหนือจากในหนังในละครแล้วเนี่ยนะคะวันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉัน
วันนี้แขกรับเชิญของเราสองท่านก็คืออดีตตำรวจทั้งสองท่าน
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ตำรวจอีกสองท่าน
นามของกองปราบแล้วก็ในนามของราชธรรมนะคะ

ฉันอาจจะชินที่จะเรียกท่านว่าผู้การผู้การ

แทบจะทุกย่างก้าวที่มันเป็นข่าวของพันตำรวจโทบัญญินมันเหมือนในหนังหมดเลย
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นตัวเองเกี่ยวข้องกับการวางแผนในการอำพลางคดี
ตัวเองวางแผนในการเข้าไปยุ่มย่ำกับคดี
ตัวเองเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้ววางแผนแหกคุก
วางแผนจ้าง คนให้เข้ามาช่วยตัวเองหรือวางแผนจับตัวประกัน
คืออันนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
เรียนถามในกรณีที่มันไม่เป็นข่าวเพราะถ้าเป็นข่าวเราคงรู้กัน
มันเกิดขึ้นบ่อยไหมลักษณะแบบนี้ของคดีใหญ่ที่คนถูกจับเข้าไป
เป็นคนที่ ก็รู้วงในวงนอกอะค่ะ
ก็ในคดีใหญ่แบบนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ประเด็นก็คือเรื่องของโทษที่จะลง
แล้วก็ วงจรของของกลุ่มอายกรรม ทั้งหมดเนี่ย

ถ้ามีความช่วยเหลือและเชื่อมโยงกันได้
และสามารถที่จะทำให้ คดีนี้
หลุดพ้นจากจากการดำเนินคดีของเจ้าพนักงานก็ตาม
หรือแม้กระทั่งประเด็นคือจนต่อพยานหลักฐาน
ก็ต้องจนด้วยการหลบหนี
เพื่อให้หนีออกจากพ้นจากโทษที่จะลง
ก็ในภาพรวมใหญ่เนี่ย
ยังไม่ถึงขั้นขนาดเป็น
อย่างนี้เขาเรียกนวัตกรรมทางอาชญากรรม
ที่คิดขึ้นมาใหม่บนพื้นฐานของความเจริญ
หรือพื้นฐานของทัศนคติของผู้ต้องหา
หรือผู้ที่ก่ออาจกรรมเกิดขึ้นนะครับ
แต่ในต่างประเทศจะมีเยอะนะครับ
และมีหลายลายไม่ให้มีแค่นี้นะครับ
มีจนใช้เทคโนโลยีมากมายมหาศาล

ในการวางแผนอย่างดีก็วางแผนจะหลบหนี

ช่วงจังหวะที่จะไปเรือนจากเรือนจำไปศาล
หรือจาก โรงพักไปศาลนะครับระหว่างทางระหว่างทางระหว่างทาง
การแหกหักเนี่ยมันก็มีน้อยบ้างแต่มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้น
คือช่วงก่อนก่อจราจนหนึ่งเนี่ยมันก็มีกระบวนการของคนที่จะแหกห้องขังหรือแหกเรือนจำออกมันก็มีอยู่บ้าง
แต่เจ้างานโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะพบน้อยนะครับ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าศึกษามากโดยเฉพาะ ผู้ต้องหาที่ก่อคดี
ต้องกลับไปดูว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีความคิดอย่างไร
ตั้งแต่คดีแรกคดีที่สองและกำลังจะก่อคดีที่สามที่ว่าถูกกล่าวหาเนี่ย
ว่ามีวิธีคิดอย่างไรจะเห็นว่า ตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย
เขามีวิธีคิดที่ซับซ้อนแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้จริงดังที่กองปราบมีพยานหลักฐานนะครับ
ผมก็คิดว่าก็น่าเชื่อได้ว่ามันเป็นไปได้แต่ความสำเร็จจะกบจบไม่จบนะครับ
เพราะว่าเขาจะต้องผ่านขั้นตอนของของห่วงโซ่ของเวลาหลายห่วงนะครับ
ถ้าการเข้าไปเนี่ยเมื่อถูกว่าตัวเองต้องถูกคุมขังแล้วเนี่ย
สิ่งที่เขาต้องค้นพบก็คือหนึ่งใครจะช่วยเขา

หนึ่งคนใกล้ตัวคนที่อยู่ติดกับเขาจะช่วยเขาเหลือยังไง
และบรรดาพักพวกที่อยู่นอกข้างนอก
จะสนับสนุนไหนอย่างภรรยาเขาหรือญาติที่อยู่
หรือคนที่เคยร่วมกระทำผิดในความผิดนี้แต่ไม่ได้ถูกควบคุมหรือถูกกล่าวหาด้วย
มันก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนของกวนหรือแก๊งอาชกรรมที่ก่อหรือรอเวลาเท่านั้นเอง
คือถ้าถ้าเอาใน ในช่วงที่ท่านยังทำงานตำรวจอยู่เนี่ยนะคะ
คือเคยมีความพยายามขนาดนี้ในคดีไหนไหมคะ
ที่เห็นความสลับซับซ้อนตามนี้ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นขนาดนี้นะครับมีคดีต่างประเทศที่เคยทำคือวิกเกอร์บูธ
ซึ่งในขณะนั้นประมาณการเท่านั้นเองว่า
จะมีการชิงตัวหรือมีแก๊งมาเฟียเข้ามาจากต่างประเทศ
เราก็มีการควบคุมที่จะนั่นคือเนื้ออาชญากรสงครามซื้อขาย สงครามนะฮะ
ที่ถูกถูกจับในประเทศไทย แล้วก็เราก็คาดการณ์ว่าจะมี เขาเรียก การชิงตัวเกิดขึ้น
ที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะคือไม่ใช่ว่าเราลืมว่ามันมันเคยมีคดีแหกแหกคุก
คดีหนีจากเรือนจำคือมันจะว่าบ่อยก็อาจจะไม่ใช้คำนี้
แต่ว่าก็ก็อยู่เห็นอยู่เนืองๆนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าเรือนจำที่ใช้ในการคุมขังพันตำรวจโทบัญญินนี่
คือไม่ใช่ธรรมดานะคะก็คือดีที่สุดเท่าที่จะมีได้แล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือย้ายมาอยู่ที่บางขวางซึ่ง ขังเดี่ยวอีกขังเดี่ยวอีกมีกล้องวงจรปิดอีก
แล้วก็ดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีโซ่ตรวนจนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเหมือนกับถูกปฏิบัติเหมือนไม่ใช่คนนะคะอาจารย์จอมเดชค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ทางผู้การสุพิศาลบอกเนี่ย
ถ้าเราดูข้อกล่าวหาต้องใช้คำว่าข้อกล่าวหาเขาก่อนอะเนาะ ที่เขาถูกกล่าวหากับวิธีคิดของเขาเนี่ย ครับ
กับสิ่งที่ณวันนี้กองปราบแล้วก็เรือนจำไม่ได้ปฏิเสธเนี่ยนะคะ
คือเป็นไปได้เลยเหรอที่จะลงทุนขนาดนี้ทั้งที่คดีมันตัวเองเป็นคดีใหญ่อยู่แล้ว
เป็นเป้าอยู่แล้วแต่เลือกที่จะใช้วิธีซึ่ง มันอุกอาจนะ
ถ้าคือต่อให้แบบไม่สำเร็จแต่ทำอะก็อุกอาจมากนะอาจารย์
คือจริงแล้วในเราเราเห็นสิ่งที่เขาเคยทำอะเนาะ
มันก็ดูเกินจริงแทบจะทุกอันอยู่แล้วครับ
ถ้าถ้าอย่างดูตั้งแต่คดีเคสชูวงอย่างเงี้ย
หรือว่าเคสที่ อุ้มฆ่า พี่ชายผู้พิพากษาใช่ไหมครับ
ถ้าเราบอกว่าคนอย่างคนอย่างคุณบัญญินเนี่ยจะ
จะคิดอะไรที่บันเจิดขนาดนั้นแบบโหระดับฮอลลีวูดอย่างนั้นได้
จริงเหรอมันก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นอาชญากรในกลุ่มที่
ถ้าเป็นอาชวิทยาก็คือแบบกระทำความผิดโดยเป็นนิสัยอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ทำทำทำจนถ้าสมมุติว่าอย่างในกลุ่มฆาตกรต่อเนื่องที่ที่ผมเคยอาจจะเล่าหลาย ๆ ครั้งในรายการนี้นะครับว่า

เราเราอาจจะรู้สึกว่ามันโหทำไมมันช่างเลิศเลอขนาดนี้มีการ
ตั้งแต่เรื่องโอนหุ้นหรือว่าการฆาตกรรมอำพลางโดย
มีการขับรถมีการตีก๊อฟอะไรมัน มันลึกลับมากนะครับ
แล้วก็แล้วก็คนกลุ่มคนเหล่านี้อาชญากรเองเนี่ย
จะชอบที่จะที่จะไปเห็นที่เกิดเหตุจะรู้สึกว่ามีความสุข
เหมือนเป็นถ้วยรางวัลในสิ่งที่แกก่อเหตุอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นจินตนาการเหล่านี้ถ้ามาเกิดขึ้นกับคุณบัญญินที่เคยมี
จินตนาการในการก่ออาชญากรรมมาก่อนผมว่าก็ไม่ได้แปลกอะไร
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจุดประสงค์ในจินตนาการเขาเนี่ย
ที่เขาเอามาเล่าให้กับคนที่อยู่ในเรือนจำติดติดอยู่กับเขาด้วยเนี่ย
อาจจะด้วยเหตุผลทางรัฐศาสตร์ว่า
อาจจะชักจูงจูงใจว่าเราจะมีแผนอย่างนี้
โน้มน้าวแล้วก็อาจจะช่วยให้ให้เขาสนิทกัน
อาจจะช่วยให้เขารู้สึกว่าแบบเหมือนกลายเป็นพวกกลายเป็นเพื่อน
ฟังเพลินฟังสนุกอะไรอย่างนี้ซึ่งเขามี character อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
พอพอข่าวมันหลุดออกมา จากการสอบสวนสอบประคำของของของเจ้าหน้าที่เองนะครับ
ซึ่งพอพอเราพอเราเห็นประเด็นเหล่านี้มันก็เลยดูดูพิษดารนะฮะ
บ้างไหมคะ คุยครับคุยเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ เป็นรุ่นพี่ครับ
คือกองปราบเนี่ยคือมันมันไปเริ่มจากการรู้ยังไง
ทำไมถึงแบบไปคุยกับคนซึ่งเฮ้ยคนนี้ใช่เป็นคนที่พันธบทโทบัญญินจ้างวานนะคะ
แผนแบบนี้แล้วก็มีคนอื่นอีกขั้นตอนจะเป็นแบบนี้
คือเป้าของกองปราบที่เริ่มต้นเนี่ยคือคิดแทนพันตำรวจโทบัญญิน
แล้วไปหาหรืออยู่ดีได้มายังไงคะ
ไม่ครับจริงแล้วมันต้องมันต้องจับย้อนหลัง
แต่ว่าในรายละเอียดของการตรวจค้นจับกลุ่ม

อาจจะเปิดเผยไม่ได้นะครับของของทางกองปราบ
แต่ว่า ตัวตัวหัวใจตัวประเด็นแรกที่ที่เจอนี่ก็คือคนที่หลบหนีมาก่อน
แล้วก็ มีโทษ ตามหมายจับอยู่แล้วด้วยนะครับ
พอพอจับคนนี้ได้แล้วสอบปากคำได้เนี่ยก็

ซึ่งก็จะมีทั้งการที่ให้ติดต่อกับทางสสนครสวรรค์นะครับ
ที่จะให้ช่วยเหลือแล้วก็มันก็จะมี เรื่องของการถอย
มันสืบย้อนกลับไปได้ครับว่าคนที่มาช่วยเขาเป็นทนาย
ความคิดที่จะหลบหนีมีการวางแผนที่จะหลบหนีอะไรอย่างนี้ครับ
เรียนถามค่ะอาจารย์แล้วแต่สะดวกใจที่จะตอบ
แล้วตัวบุคคลแรกที่ตำรวจไปหาเพื่อให้ได้แผนนี้ทั้งหมดเนี่ย
คือตำรวจไปจับคนคนนี้เนี่ยนะคะคือตามข่าวชื่อโจสุทนเนี่ยนะคะ
คือตำรวจไปหาคนนี้ ยังไงถึงไปเริ่มที่คนนี้คะ
มีมันต้องมีข่าวจากข้างในมาก่อนครับ มันต้องมีข่าวจากข้างในมาก่อนซึ่ง
ซึ่งมันก็ต้องมี วิธีการตรวจสอบแหละว่ามันมีการสื่อสารอะไรกับลักษณะแบบนี้นะครับ
เรียนเข้าใจถูกไหมเวลาเวลาผู้ต้องขังเขาเข้าไปอยู่เนี่ย
เฉพาะคดีใหญ่เนี่ยไม่ได้แปลว่าแบบมันเป็นมันเป็นชั้นที่ราชธรรมจะต้องเป็นคนดูแล้วตำรวจปล่อยมือเลย
คือตำรวจเขาก็จะมีวิธีการหาข่าวของเขาโดยเฉพาะโดยเฉพาะด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ว่าเป็นคดีใหญ่
ไม่ไม่ใช่โดยเฉพาะคดีใหญ่แต่ว่าทุกคดีที่คดีมันยังไม่จบนะครับ
ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้พิสูจน์การกระทำความผิดอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ

คดีการกระทำความผิดเนี่ยมันมันยังไม่ได้จบสารดีกาเนาะ
แล้วก็ผู้กระทำความผิดเองก็ยังต้องมาขึ้นศาลอยู่บ่อย
เพราะฉะนั้นการข่าวต่างบางครั้ง
แม้แต่ตอนการเข้าไปสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมเนี่ย

เพราะฉะนั้นตำรวจไม่ได้ปล่อยมือครับ
ราชธรรมอาจจะต้องทำหน้าที่ในการควบคุมคุมขังการคุมขังของผู้ต้องหาใช่นะครับ
แต่ว่าในเรื่องของการติดต่อการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอะไรของตำรวจ
รวมถึงการหาแหล่งข่าวใกล้เคียงใกล้ชิดอย่างเงี้ย

ครับผู้การค่ะ เวลาตำรวจเขา ดิฉันก็ไม่รู้ว่าดิฉันถามแล้วจะได้คำตอบหรือเปล่านะคะ
แต่เวลาหาข่าวเนี่ยคืออย่างเช่นอันนี้เนี่ยนะคะ
เอาเอาเท่าที่ท่านคิดว่ามันจะอธิบายได้ก็คือว่า
ทำไมตำรวจโดยเฉพาะกองปราบ

จะเป็นไปได้ก็จะวางแผนขนาดนี้เลยเหรอ?

หลักสูตรของในนานาอารยประเทศเนี่ยเมื่อเมื่อเกิดประเด็นนะประเด็นหนึ่งประเด็นขึ้นมา
เมื่อเกิดความ เรียกความเข้าใจอันหนึ่งแล้วปรากฏว่ามีประเด็นมาให้ตาม
อาจกรรมจะก่อขึ้นตั้งแต่ ระดับแรกของ ตัวของผู้ต้องหาเนี่ย
พอพิเลียดของการพูดคุยของเฟรนของเงินที่ต้องจ่าย
ของคนที่จะมาหา มาต่อเนื่องมันเป็นวงจรเดียวกัน วงจรงาน มันต่อกัน อ่ามี
คุยกับเพื่อนคนนี้ถ้าวางแผนกันแล้วตกลงกันได้สงสัยมีการให้เงินกันด้วย
การติดต่อมันใกล้กับการเชื่อมโยงกับทางการเงินไหมเอ๊ะแล้วครอบครัวรู้หรือเปล่า
คนใกล้ตัวที่เป็นคนรู้จักหรือทำงานด้วยกันเคยสนิทสนมกัน
คืออันนี้มันจะต่อกันเองใช่ไหม ใช่ใช่
เวลาสมมุตินะคะถ้าสมมุติเราเทียบจากอันนี้เนี่ย
กองปราบได้เนื้อเรื่องมา มันเหมือนกับการทำงานอีกคดีหนึ่งไปเลยนะคะ
ใช่การสันนิษฐานจากผมที่คาดเดาว่าเจ้าที่กองปราบที่เข้าลงไปสืบสวนเนี่ย
เขาก็จะต้องเข้าไปดูประวัติปรุงประวัติของผู้ที่ต้องขังรวมกับเขา
แล้วก็มีทัศนคติยังไงแล้วมีเวลาพูดคุยหรืออยู่อาศัยในช่วงเวลานั้นยังไง
สักถามจากตัวของผู้คุมนะครับ
ปรากฏว่ามีการสนทนาแล้วก็มีบริบทที่ใกล้ชิดกันมาก
จนถึงเวลาที่เขาออกมาหรือมีการประกันตัวมา
จากอนโนนทนายที่ไม่รู้จักมาประกันตัวให้นะครับ
มันก็เป็นสิ่งบอกเหตุอันนั้นคือจุดสตาร์ทและเลขหนึ่งขึ้นแล้ว
พอเลขที่สองต่อมาก็สามต่อมา
ตำรวจเขาก็จะเข้าไปเช็คอัพตามข่าวสารที่มานะครับ
พอเช็คปั๊บหนึ่งสองสามเข้าทางเข้าเข้าหมด
เงินรับเข้าพี่น้องรู้เตรียมเตรียม
การนะเขาก็ถึงกระบวนการในการเก็บพยาน
หลักฐานทั้งหมด ตั้งแต่ชิ้นแรก จนถึงชิ้นที่จะกลับกลุ่ม
นิดเดียวค่ะเดี๋ยวก่อนโฆษณาคือว่าในในกรณีนี้นะคะ
คือถ้ากองปราบรู้เสร็จแล้วเนี่ยคือมันมีทางเลือกอื่นที่
ที่ไม่ต้องแบบมีคดีนี้เกิดขึ้นมาอีกได้ไหมคะก็แค่อะ
รู้แล้วว่ามีแผนก็แค่เช่นอาจจะบอกราชธรรมว่าอะ
มีแผนแบบนี้นะรู้กันภายในแล้วให้ราชธรรมจัดการ
หรือก็แค่ระวังมากหน่อยใช้ชุดหานุมานระหว่างที่ไปกลับศาล
คือโดยที่แบบไม่ต้องดำเนินคดีเรื่องของการวางแผน
ว่าอันนี้มันมีอีกหนึ่งคดีอีกหนึ่งข้อหา
ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มันเป็นอาชญากรรมรุนแรงและเป็น
การเหิมเกลิมขององค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ ซึ่งจะต้องปล่อยไว้ไม่ได้
ข้อหาพยายามเนี่ยมียังมีอยู่ต้องรับโทษหนึ่งในสามอยู่แล้ว ถ้าใครร่วมกันผิดตั้งแต่ตัวบงการผู้สนับสนุน คนลงมือเตรียมการต่างๆนี่ครับความผิดมันสามารถ อ๋อ อ่า
ลงโทษได้นะครับ คือเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแบบเรารู้ว่าเขาคิดแล้ววางแผนอะไรแล้วก็เราจะปิดทางเขาไม่ใช่ เท่ากับว่าการพยายามเริ่มเนี่ยมีความผิดแล้ว อาจารย์จอมเดชเหมือนรู้อะไรเยอะพักสักครู่ ใช่ไม่ใช่ ใช่
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีสองสายนะคะเราจะคุยกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็รองผู้บังคับการปราบปราม
ซึ่งดูแลคดีนี้ที่ทางผู้การสุพิสารบอกไว้ว่า
เมื่อรู้แล้วมันก็เป็นคดีอยู่แล้วที่เขาวางแผนแบบนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะการตั้งชุดขึ้นมาเพื่อดูแลคดีที่เตรียมจะหนีนี้นะคะ
รับผิดชอบโดยรองผู้บังคับการปราบปรามนะคะพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพค่ะ

สวัสดีครับท่านพิธีกรครับสวัสดีครับท่านท่านผู้การวิสารครับอดีตผู้การครับ ค่ะ
แล้วก็อาจารย์จอมเดชอยู่ในรายการด้วยค่ะท่านค่ะ

ท่านรองค่ะคือเอาอย่างนี้นะคะที่ฉันถามอย่างที่อยากจะทราบ

คำถามคือว่าจนถึงนะตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจบอกว่ามีชัดเจนทุกสิ่งอย่าง
ที่จะมัดตัวเอาผิดได้ว่าการการวางแผนตามที่ให้ข่าวนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ย
น้ำหนักตอนนี้มันไปอยู่ที่พยานหรือว่าหลักฐานตรงไหนคะที่กองปราบ
จะจะเพิ่มคดีนี้ขึ้นมาให้กับพันตำรวจโทบัญญินนะคะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าความ
ข้อมูลที่ได้มาครั้งแรกเลย

พยานเทคโนโลยีหรือว่าบุคคลหรือยังไงคะท่าน
เริ่มต้นจากพยานบุคคลครับ แล้วกองปราบไปสงสัยยังไงถึงไปหาบุคคล
ที่จะเป็นพยานตรงนี้ตั้งต้นเรื่องได้คะ คือคือขออนุญาตเรียนว่า
ในการทำงานของฝ่ายสืบสวนกองปราบปรามนั้นนะครับ เราจะมีการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเก่า
แล้วก็มีการคือการจับเนี่ยก็จะมีการซักถามอยู่แล้วครับ
ก็ให้ข้อมูลว่าเพิ่งประกันตัวออกมานะครับ ค่ะ
นำตัวออกมาจากเรือนจำ
แล้วก็ตอบสักถามรายละเอียดก็ได้ความว่าอ้าวเกี่ยวพันกับ
พลโทบัญญินตามที่สื่อหลายแขนงเสนอไปแล้วนะครับ
ก็คือในกรณีที่ ทนายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันมาก่อนเลย

ครับคือคือคนนั้นไปติดต่อในในการติดต่อประกันครับ
มีการพูดคุยกันในเรือนจำระหว่างตัวนายโจกับพลโทบัญญินนะครับ
หลังจากนั้นก็มีทนายเข้ามาติดต่อแล้วจากนั้นก็มีการประกันตัวออกมา
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้ตอนที่ตำรวจกองปราบไปตามจับของเอ่อไปตามจับโจรเนี่ยนะคะตอน
นั้นรู้หรือยังว่าโจเกี่ยวข้องกับแผนพันตำรวจโทบัญญินคะ

ปราบก็ทางผู้สืบสวนเนี่ย

ซักรายละเอียดแล้วก็ได้ข้อมูลมาในส่วนนี้ครับ

เห็นเห็นมีตัวละครทั้งหมดสี่

ตัวที่สองคือท็อปตัวที่สามคืออดีตสสนครสวรรค์

คนที่เกี่ยวข้องจริงเอาเฉพาะพยานบุคคลเนี่ย

หรือว่าในสี่คนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งหมดคะ อ่าประมาณสิบคนครับ
เป็นอย่างน้อย มีคนในครอบครัวไหมคะ
ก็มีมีข้อมูลแปะอยู่บางส่วนครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาต
ได้ค่ะท่าน ได้ค่ะมีมีเจ้าหน้าที่ที่สังกัดอื่นอื่น ครับผม

ก็มีข้อมูลอยู่ครับมีข้อมูลอยู่ในส่วนนี้ในส่วนของเจ้าที่ที่นอกจากสี่คนที่กล่าวข้างต้นนะครับ
ก็จะมี ที่ที่จะมีส่วนรับรู้มีส่วนเกี่ยวพันอยู่ครับ
ค่ะท่านรองค่ะดิฉันจะถามขอย้ำอีกครั้งที่ฉันจะถามแต่ว่าท่านบอกแค่ไหนไม่เป็นไรนะคะ
ทีนี้กลับมาที่เรื่องของแผนการต่างๆนี่นะคะ คือตกลงแล้วเนี่ยสิ่งไหนคือสิ่งที่เป็นแผนแรกสุดเลยที่พันตำรวจโทบัญญินจะใช้คะท่าน
คือเนี้ยจากจากที่สื่อนำเสนอไปนะครับสื่อนำเสนอไปเนี่ยก็จะมีที่มีการนำเสนอไปเนี่ย
ก็จะมีทั้งส่วนที่ เป็นสิ่งที่เขา ใช้หรือสั่งการ กับสิ่งที่เขาพูดเป็นทั่วไปนะครับ จากการ

ไม่ได้ไม่ได้เป็นเจาะจงหรือใช้ใครในส่วนกรณีนี้ครับ
เพราะฉะนั้นสองสามอย่างที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นี้คือว่า
ก็ ถึงแม้ว่าจะได้ยินมาแต่ว่ายังไม่ได้มีน้ำหนักมากพอ
ที่คิดว่าจะเป็นแผนจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นเรื่องที่เหมือนตัวตัว ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยพูด กับ
เพื่อนผู้ต้องขังว่าเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณนี้ครับ แต่แต่ว่าในส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ ค่ะ
คือดิฉันไม่ได้ดูแคลนชีวิตในฐานะผู้ต้องหาของของของเขานะคะ
แต่คำถามคือว่าจริงถ้าเราประเมินจากแผนต่างทั้งที่เป็นข่าว
ไม่เป็นข่าวแล้วเนี่ยตกลงการใช้วิธีทำร้ายตัวเองหรือตั้งใจ
ตัวตายของพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยอยู่ในความคิดเขาจริงหรือเปล่าคะ
ต้องเรียนให้ทราบว่าความล้ำลึกของตัวผู้ต้องหานั้น
ค่อนข้างล้ำลึกนะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยด้วยข้อหาที่ถูกจองจำอยู่
แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งคดีฆาตกรรม
นายชูวงแทร่ตั้งคดีฆาตกรรม พี่ชายผู้พิพากษาท่านผู้พิพากษานะครับ

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอถูกจองจำแล้วเนี่ย
ถามว่าระบบการควบคุมของทางเรือนจำเนี่ยแน่นหนาครับ
การที่จะเล็ดลอดออกไปนั้นไม่ได้ง่ายเลย ยาก
เพราะฉะนั้นการที่มีพฤติกรรม
การทำร้ายตัวเองนะครับการ ทำร้ายตัวเองโดยโดยที่มีข่าวว่าจะมีการแขวนคอฆ่า ตัวตายนะครับ ค่ะ ค่ะ
หรือพฤติกรรมที่เราพบ เป็นลักษณะเหมือนการนั่งคุยและยิ้มคนเดียว
สิ่งสิ่งบอกเหตุเหล่านี้นะครับ มัน เราเก็บมาพิจารณาว่ามัน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าการที่เขาจะหนี

โอกาสที่เขาจะง่ายสุดก็คือการเข้าไปอยู่สถานพยาบาล
เข้าใจ ไม่ว่าที่ใดที่หนึ่งครับอันนั้นจะง่ายที่สุด
เราก็ต้องเก็บมาพิจารณาว่ามีข้อบ่งชี้ไปทำนองนั้นหรือไม่นะครับ
เราไม่ได้วางใจในส่วนนี้เลยครับ อืมโห

ซึ่งเราเราได้ฟังแค่ส่วนที่สามารถออกสื่อได้นะคะแปลว่าคือกองปราบเองนี่ทุกมิติเหมือนกันกว่าจะมาถึงจุดนี้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคือณตอนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีการตั้งข้อหาในกรณีของการเตรียมทำแผนแหกคุกทำแผนชิงตัว
คือถือว่าความผิดสำเร็จแล้วถูกไหมคะ
ครับ คือตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยมาตรา
ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนต่อการคือเท่ากับตัวการที่กระทำผิด
ค่ะท่านรองค่ะชัดเจนมากค่ะเดี๋ยวยังไงเราคุยกัน
กับแขกรับเชิญในรายการต่อนะคะขอบคุณสำหรับข้อมูลทั้งหมดค่ะรองค่ะ

สวัสดีค่ะอืมเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเรียนว่าท่านผู้
การสุพิศาลกับอาจารย์จอมเดชมีข้อมูลเพียบเลยนะคะที่จะวิเคราะห์สักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ
Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier
ด้วยเวลาอันจำกัดเรียนให้อาจารย์จอมเดชก่อนค่ะ
ประมวลทั้งหมดทั้งที่สัมภาษณ์แล้วก็ที่อาจารย์รู้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ

ผมมองว่าตัวโดยความเป็นตัวของคุณบัญญินนะครับ
เขาก็คงยังไม่คงยังไม่หยุดคิดหรอกครับ
ที่เขาจะทำอะไรที่มันพิษดาร

เขามันไม่มีอะไรหยุดความคิดเขาได้ถูกไหมครับ
แต่ว่าในความคิดของเขาเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นนะครับ
พอพอเขาเปิดไพ่ออกมาแล้วว่าเขาจะหนีอย่างนี้นะครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องถูกขังเดี่ยวถูก ตึงถูกโซ่ตรวนนะครับ

เขาเวลาจะไปสารไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็จะต้องถูกเฝ้าระวังอย่างมากกว่าเดิมนะครับ
แต่ผมผมก็ยังเชื่อว่าความด้วยด้วยบุคลิกของของของคุณบรรยินวิธีเขาก็ยังคง ใช้ความพยายามอยู่เรื่อยๆนะครับคงคงคงไม่ล้มเลิกอะฮะเพราะว่า โทษของเขาทั้งหมดเนี่ยมันมันมันสูงมาก
ชีวิตหรืออย่างน้อยก็ต้องติดคุกจนจนหมดชีวิตไป

นะครับ เพราะฉะนั้น ในเวลาที่ใช้อยู่ในเรือนจำเนี่ยถ้า
ถ้าสมมุติว่าเรายังระวังเขาไม่ดี
หรือเรายังมีรอยช่องโวบางอย่างเนี่ย
ก็อาจจะต้องระวังเขามากขึ้นครับ

กรณีที่มีข่าวเรื่องของการพยายามจะแขวนคอ

นะคะคือ เนื่องจากเป็นตำรวจด้วยเนี่ยนะคะคุณบัญญินเป็นตำรวจด้วย
เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าถ้าจะใช้วิธีใดก็แล้วแต่ที่จะออกไปจากเรือนจำได้
ถ้าไม่ใช้แบบความรุนแรงแบบถล่มเข้ามาเนี่ยนะคะ

ครับคือคืออย่างน้อย ไม่ต้องเป็นตำรวจก็รู้ครับ
คือถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำสักพักนึงเนี่ย
มันมันก็มันก็จะทำให้เราได้รายละเอียดหลาย ๆ อย่าง

แล้วเราก็จะเข้าใจว่าถ้าไปตรงนี้จุดป้องกันมันเปราะบางนะ
ถ้าไปโซนนี้ตรงนี้จะง่ายกว่านะอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ครับมันก็เป็นโลกอีกใบหนึ่งในเรือนจำเอ่อ
เป็นเหมือนโลกอีกใบที่คนที่เราใช้ชีวิตโดยปกติเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
แต่ถ้าเราได้เข้าไปเดินเข้าไปคุยอย่างตัวผมเองก็มีโอกาสได้เข้าบ่อย
เพราะว่าสอนหนังสือนะครับแล้วก็พา พานักศึกษาไปดูงาน
ก็จะได้เข้าไปเดินในบางขวางไปดูว่าตรงรูนี้เป็นไง
คุยกับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเราก็จะได้ฟังเขา
พอเราได้ฟังเขาแล้วก็จะรู้ว่าผู้ต้องขังที่ต้องมาอยู่ตรงนี้
แบบโอนชีวิตมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเขาเขาคิดอะไรบ้าง
เขามีพฤติกรรมแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

คือที่ฟังมาทั้งหมดคือ การที่ผู้ต้องหาผู้ต้องขังเป็นตำรวจเนี่ย
มันทำให้เรื่องนี้ยิ่งเป็นไปได้มากกว่าคนอื่นด้วยไหมคะ แน่นอนครับ
ผมเริ่มทางนี้ก่อน เริ่มจาก ตำรวจนายคนที่ที่ไปจับนายโจ
คือไปจับคดีหมายจับครั้งเก่าแล้วไปหิ้วในโจมาเนี่ย
แล้วก็นั่งซักถามคุยกันในโจเนี่ยจนแสดงว่าทักษะของตำรวจคนนั้นน่ะ
ที่สักถามในโจเนี่ยจนได้จนประเด็นว่า
เฮ้ยคุณออกมาเรือนจำเนี่ยคุณออกมาง่ายขนาดนี้เหรอ
มีคนมาประกัน แล้วใครประกันให้
พอประกันแล้วคุณตอนติดคุกอยู่กับใครอ๋อติดกับกับผู้ต้องหา
มันก็เลยโป๊ะเชะเลยนะฮะว่ามันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของ
ของแสงเทียนที่กำลังจะลามออกมานะครับ
งั้นนั่นคือจุดที่ตำรวจนายนี้เป็นคนมีความสามารถที่จะมีทักษะ
ก็ชมเชยจริงๆนะผมคิดว่าเป็นรูปแบบนี้
แล้วทางกลุ่มงานฝ่ายสืบสวนของกองปราบเนี่ย
แล้วพอขยายตูมปั๊บเนี่ยมันตอบโจทย์เดียว มันตอบโจทย์เดียวกัน เจออีก
มันก็เลยต้องประสานเข้าไปในเรือนจำกับทาง ผู้ผู้จัดการเรือนจำนะครับก็ค่ะ
ได้ข้อมูลมาอีกก้อนหนึ่งก็มันก็เกิดเป็นความจริง ดังที่จะกล่าวหาได้นะครับ
ส่วนในประเด็นของตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะแหกหักหรือไม่
ยังเป็นความคิดที่อยู่ในใจเขาตลอดเวลายืนยันว่า
ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่หนึ่งผู้ต้องขังขนาดทำซีรีส์สองซีรีส์ใหญ่ๆเนี่ยด้วยความซับซ้อนนะซับซ้อนนะฮะ
แล้วมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับ มันจบที่ในชั้นศาลฎีกาเลยนะ อย่างน้อยสิบปี ผมไม่เชื่อ
แล้วเขาจะสู้ในเรื่องสำคัญสำคัญในการสืบพยาน
และช่วงระยะเวลาสืบพยานเนี่ยก็จะมีการ เดินทาง มีการเดินทาง

แล้วถ้าการเยี่ยมยากหรือการควบคุมตัวผู้ต้องขังคนนี้
ในการสื่อสารกับโลกภายนอกเนี่ยไม่ละเอียดพอ
มีการส่งสารหรือมีการส่งสารอย่างอื่นได้ในเรือนจำเนี่ย
ประเด็นก็คือเขาจะอาจก่อเหตุในระหว่างทางหรือระหว่างกลับจาก บัลลังก์ศาลก็ได้ นะครับอืม
อาจจะสร้างสถานการณ์อย่างอื่นเพื่อให้ควบคู่กับการหลบหนี
ถ้าฟังทั้งสองท่านคือยังเป็นไปได้ ต่อให้รู้ทันก็ยังอาจจะเป็นไปได้
คุณผู้ชมคะเรียนนัดล่วงหน้าไว้สองท่านเลยดีไหมคะ
ถ้าบอกว่าเป็นไปได้คือในส่วนนี้เนี่ยนะคะ
ยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีส่วนจะเกิดหรือว่าจะมีความพยายามอีกหรือไม่
ว่ากันเป็นท่อนไปแต่ว่าการเดินทางไปมาศาล
จะเกิดขึ้นจำนวนมากนะคะเพราะว่าหนี้ที่เราพูดถึงคือ
แค่คดีเดียวนะคะคดีเรื่องของกรณีการอุ้มฆ่า
พี่ชายผู้พิพากษายังไม่ได้พูดถึงคดีอื่นอีกนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขออภัยเวลาน้อยจริงค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ไม่พลาดทุกคำ

ตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ